ตายไปหนึ่งนายแล้วก็บาดเจ็บสองนายแล้วก็จับลูกน้องเขาได้หนึ่งคน
นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตำรวจชุดปราบปรามนะครับ

หนีไปอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

นี่เป็นภาพณวันเกิดเหตุที่มีการปะทะกันนะครับ
เนื่องจากถ้าเข้าทางหมู่บ้านหรือ ให้คนเห็นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนบ้านอะ
ญาติอย่างนี้หรือว่าสายของคนร้ายจะแจ้งข่าวให้คนร้ายทราบไง
ใช้เวลาเดินกว่าหกชั่วโมงครับจึงไปถึงเป้าหมายที่บ้านเขาคาว
หมู่เก้าตะบนชมวง ไปเจอขนำกลางป่าบนเทือกเขาบรรทัดโน่นนะครับ
จากการตรวจค้นขนำดังกล่าวนะครับพบรอย มีการอยู่อาศัยพักอยู่อาศัยตรงนี้
ก่อไฟด้วยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยดื่มกาแฟด้วย
แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพยาอีกหนึ่งชุดด้วยเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เพื่อนำประกอบกับ ดี เอ็น เอ ว่าตรงกับคนร้ายที่หลบหนีหรือไม่
สำหรับการไล่ล่าฉุยเขาจันนี่นี่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรงนี้
หลักฐานอยู่ตรงนี้ การไล่ล่าฉุยเขาจันทร์เนี่ยกับพวกเนี่ยนะครับ
มีการแบ่งพื้นที่การไล่ล่าออกเป็นสองชุดทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงวันนี้เนี่ยกำลังตำรวจที่รับผิดชอบการไล่ล่ากลุ่มคนร้ายในพื้นที่พัทลุงเนี่ยนะครับนำกำลังเข้าตรวจสอบแหล่งหลบหนีของกลุ่มคนร้าย
ต้องสงสัยตรงไหนเข้าไปตรวจสอบนะครับหากมีความคืบหน้า
เราจะรายงานข่าวให้ทราบต่อไปครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็ตามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะฉุยเขาจันทร์นะคะฮะ